จากเรื่องของคอควายกินย่า
ก็ต้องไปดูที่วอวัวก็กินย่าเช่นเดียวกัน
ก็ปกติก็กินย่า ก็ปกติเขากินหญ้านะ
แต่ว่าวัวตัวหนึ่งที่อ่างทองกินทั้งไก่ย่าง
กินทั้งขนมหวานเอ่ยกินทั้งผลไม้กินทั้งแคนตาลูป

นี่กำลังพูดถึงวัวอยู่ไหม วัววัววัวจริง
ไปดูกันเลยดีกว่าว่าวอวัวตัวนี้เขากินอะไรกันบ้างนะฮะ
ฉันเป็นผู้หญิงฉันก็ต้องกินของหวาน
รู้แค่ว่ากินถ้ากินอร่อยมาก
กินอร่อยมากนะฮะก็คือเจ้ารุ่งโรธมงคลแล้วก็โชคดีนะครับ
วัวเพศเมียภายในวัดชายภูมิจังหวัดอ่างทอง
หน้าก้มตากินเลยคุณเห็นไหมว่าเขากินอะไร
แคนตาลูปเขียว แคนตาลูปหวานนะคุณ
ชาวบ้านนำไปให้เขาเขาก็กินอย่างอร่อยนะครับ
หลังจากในพื้นที่ประสบปัญหาภัยแรงขาดแคลนย่าแหล่งอาหารตามธรรมชาติ
ชาวบ้านสงสารจึงนำแคนตาลูปที่ปลูกไว้ในสวนแต่ขายไม่ได้ราคา
ใส่รถกระบะมาให้วัวที่วัดแห่งนี้กินซะเลยนะครับ
แล้วคุณรู้ไหมแคนตาลูปจริงเป็นพืชใช้น้ำน้อยนะ
เห็นน้ำในผลเขาฉ่ำแบบนี้จริงเขาเป็นพืชใช้น้ำน้อยนะครับ
แล้วก็เอามาปลูกทดแทน พื้นที่นาในช่วงนี้
แต่ก็ยังเหลือก็มาให้วัวกินนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าวัวทั้งสามตัวเป็นวัวของวัดชายภูมิ
มีประชาชนเคยถ่ายชีวิตไว้โดยมีชาวบ้านช่วยกันดูแล
ซึ่งแต่ละตัวนะโอ้โหเขาเชื่องแล้วก็ขี้อ้อนแล้วก็แสนรู้
แถมยังชอบกินไก่ย่าง
ส้มตำด้วยไหม อ๋อ ไม่ส้มตำ
บัวบอกหนูกินไก่ย่างพอค่ะ
กินขนมหวานกินมะม่วงสุกก็ชอบนะครับ

ชาวบ้านจึงเอ็นดูและมักนำอาหารไปให้กินเป็นประจำ
ตอนนี้ทั้งสามกินแทนย่าไปแล้ว